ไปกราบไหว้พระธาตุเชิงชุมที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร
โดยพระธาตุเชิงชุมนี้ก็เป็นหนึ่งในพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ของภาคอีสาน
ชาวสกลนครก็เชื่อว่าหากมาสักการะพระธาตุเชิงชุมก็จะช่วยให้รอดพ้นจากอันตรายทั้งปวง
อีกทั้งยังขอพรให้มีโชคลาภได้เงินหมื่นเงินแสนอีกด้วยล่ะค่ะ
นอกจากภายในบริเวณของวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารแล้ว
ก็จะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เล่าลือกันว่าเป็นทางเชื่อมระหว่างเมืองมนุษย์และเมืองพญานาคที่จมอยู่ใต้หนองหานอีกด้วยค่ะ
บ่อน้ำนี้ใต้ดินนั้นทะลุไปถึงถ้ำพญาสุวรรณนคราชนั่นเอง
หากใครได้ดื่มหรือมาอธิษฐานขอโชคลาภก็จะเป็นไปตามที่ต้องการค่ะ
ไปต่อกับพลังศรัทธาในการกราบไหว้สักการะพระธาตุพนม
ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะ
ลักษณะความสวยงามนี้ก็จะคล้ายกับเจดีย์ทรงสี่เหลี่ยม
โดดเด่นด้วยลายพื้นสีขาวตัดกับลวดลายสลักสีทอง
ซึ่งก็จะเห็นว่าสวยงามอร่ำตาเลยทีเดียวค่ะ
ภายในพระธาตุนั้นก็จะบรรจุพระอุรังคธาตุ
ที่เป็นที่สักการะแล้วก็ศูนย์รวมจิตใจความศรัทธาของชาวจังหวัดนครพนม
ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองนครพนมมาตั้งแต่โบราณกาลอีกด้วยค่ะ
และพระธาตุพนมแห่งนี้ก็ยังเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของคนวันอาทิตย์
และเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนปีวอกอีกด้วย
ในเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับองค์พระธาตุพนมนั้น
ก็เชื่อกันว่าหากใครได้มาสักการะพระธาตุพนมเจ็ดครั้ง
จะถือเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
รวมไปถึงการมาขอบุตรสาวบุตรชายกับองค์พระธาตุด้วย
ซึ่งก็เคยมีการนับสถิติค่ะว่า
ผู้ที่มาแก้บนขอลูกที่พระธาตุพนมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นมา
ก็สมหวังนับหลายพันลายเลยทีเดียว
จนกลายเป็นลูกพระธาตุจนถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะ
ทั้งนี้การบนขอลูกต่อองค์พระธาตุพนมนั้น
เป็นความเชื่อของพุทธศาสนิกชนในพื้นที่แถบภาคอีสาน
ที่มีความศรัทธาต่อองค์พระธาตุพนมนั่นเองค่ะ
ไปกราบไหว้กันต่อที่พระธาตุนาดูนเพิ่มพูนกุศลที่อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม
โบราณสถานที่มีอายุมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีค่ะ
สำหรับพระบรมธาตุนาดูนแห่งนี้ก็นับเป็นพุทธมณฑลแห่งอีสาน
องค์สีขาวงดงามสวยงามอร่ามตา
และที่สำคัญถือเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังศรัทธาในพระพุทธศาสนาที่ชาวบ้านนับถือกันด้วยค่ะ
และชาวจังหวัดมหาสารคามก็ยังเชื่อกันอีกว่า
พระธาตุนาดูลเป็นจุดศูนย์รวมจิตใจของชาวอีสานค่ะ
เมื่อไหร่ที่เกิดภัยธรรมชาติ ชาวบ้านก็จะรวมตัวกันอธิษฐานจิต ขอพรจากพระธาตุแห่งนี้ให้ภัยร้ายพ้นผ่านไป
อีกทั้งเมื่อถึงเวลางานบุญชาวอีสานก็จะเดินทางมากราบบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวด้วยค่ะ
ความสวยงามของพระธาตุดินแดนอีสานแห่งนี้ก็ถือเป็นพลังศรัทธาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่ใจของชาวอีสานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะ